ต่อกันที่ควันหลงวงการนางงามกันบ้างดีกว่า

ของเวทีร้อนคุณนวัดอิสระไกรศรีค่ะ
หลังจากที่ออกโรงปกป้องโกโก้อารยะนะ
เพราะว่าโกโก้เขาไปโพสต์ภาพเหยียดรูปร่างนางงามจักรวาลคนนึง
ก็แสดงความไม่เห็นด้วยที่โกโก้ทำแบบนั้นจนเกิดดราม่าค่ะ
ต่อมายิ่งไฟลุกเข้าไปใหญ่เลยนะเพราะว่าโกโก้ค่ะ
คว้ามงกุฎเวทีมิสแกนสองพันสิบเก้าได้ไปครองจริง
พอเจอลูกเกดค่ะก็ขอเจาะไมค์ถามกันหน่อยนะคะ
ว่าเออให้สัมภาษณ์แบบแซ่บเลยนะว่า
ไม่กินโกโก้ค่ะเพราะว่ากลัวอ้วนโอ้ยเจอคุณแม่เข้าไปนะคะ
แถมยังบอกอ่านเกมอีกฝ่ายออกด้วย
ก่อนจะจบแบบขำว่าคิดถึงคิดถึงคุณป้องนวัดนะคะ

คนอาจจะมองว่าเป็นดราม่าแต่เกดรู้สึกเกด เฉยมากเลยค่ะ
เก็บไม่กินโกโก้ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราไม่พูดถึงเพราะว่าโกโก้เป็นน้ำที่เก็บไม่ดื่มค่ะ

เพราะฉะนั้นเกดต้องออกมาพูดอะไรล่ะ

เซฟเมธินีก็ต้องขอบคุณนะคะ
เพราะว่าเกดคิดว่า สิ่งที่เกดทำ
เกดไม่ได้เป็นคนแค่พูดอย่างเดียว

การที่จะเอาชนะเกดเกดเป็นใครคะ
เกดเป็นผู้หญิงคนนึง

ไม่ได้ทำเพื่อเอาชนะเกดหรอกเกดเป็นใคร

เกดไม่ได้เจอป้องนวัดมานานมาก
คุณนวัด มิสแกรนด์ค่ะ โอ้โห

ป้องนวัดเกดรักมากค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวขออนุญาตก่อนนะคะ

คุณลูกเกดก็มีแบบว่าการตอบคำถามพลิกแพลงไปมาก็ขำๆกันไปแล้วกันเนาะ
เชื่อว่าหลายคนเข้าใจแหละเลี่ยงไปเถอะอย่าทะเลาะกันเลยปวดหัว

เดี๋ยววันนี้ก็รอดูอีกหนึ่งเวทีแล้วกันนะคะ
เป็นเวทีที่พี่ลูกเกดเคยคว้ามงมา
มิสไทยแลนด์เวิลด์นั่นเองวันนี้เขาจะมีการตัดสินกัน ค่ะคุณ